แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ถามกันมาเยอะ
ถามว่าพวกเราเนี่ยกินอะไรกันก่อนที่จะเข้ารายการมา
เขาบอกว่าทำไมคุณชิสาถึงได้สวยขนาดนี้

กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม

กินข้าวหลามข้าวหลามหนองมนต์แน่เลย
แล้วข้าวหลามหนองมนต์
แต่ว่าก็มีอีกหลากหลายเมนูคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงเมนูข้าวขา หมู
ไปเพิ่มคอลลาเจนกันดีกว่าค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่มคอราเจนหรือว่าเพิ่มน้ำหนัก

แต่ที่รู้อร่อยแน่นอน
จะพาคุณผู้ชมไปนี่ร้านนี้ร้านเต็นต์แดงหลังมอค่ะ
ร้านนี้นะโดดเด่นมากเลย
ตั้งอยู่บริเวณติดกับรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

อยู่ที่ตำบลสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
เรียกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังขวัญใจนักศึกษาคณาจารย์
คนวัยทำงานแถวนี้กันมากเลย
เพราะว่านอกจากจะมีข้าวขาหมูแล้วเขาก็มีก๋วยจั๊บที่อร่อยเด็ดสุด

อันนี้คุณชนะชอบมากตีนไก่ซุปเปอร์
ก็อยากกินตีนไก่

แต่คุณรู้ไหมว่าที่ถูกอกถูกใจหลายคน
แบบว่ามาแล้วต้องสั่งเมนูนี้เพราะว่ามันอิ่มกินคุ้มกันสุดเลย
ก็คือขาหมูจานยักษ์ค่ะคุณ

มันคือขาหมูจานยักษ์ที่จัดเต็มความอร่อย
กับขาหมูนุ่มเด้งดึงกับไข่

กินเข้าไปแล้วเหมือนแบบหมูละลายในปาก
โอ้โหแล้วดูสิคะหมูเนี่ยมันโปะเต็มข้าวเต็มจานเลยอะ
คือมองไม่เห็นแล้วค่ะข้าวอยู่ตรงไหนไม่รู้

หนังก็นุ่มกรุบกรอบ
กลิ่นนี่หอมถึงเครื่องมากเลย
และที่สำคัญชามยักษ์ขนาดนี้
เขามาในราคาเพียงแค่หกสิบบาท
เฮ้ยพูดไปจริงชามนี้หกสิบบาททานได้สามคน

โอ้ยสบาย คนเดียวก็ทานได้
ใครกินอิ่มกินจุไปเลยจ้าหกสิบบาทเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตถ้าไปกินขาหมูต้องสั่งก็คือ
คากิ คากิ ถูกต้องอยากกินคา กิ
คากิใหญ่แบบนี้คุณ
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ห้าสิบบาทค่ะ

จริงคุณค่ะทั้งสองเมนูเขาจะแถมข้าวฟรีไม่อั้นเลยนะ

จนกว่าจะลุกไม่ไหวแต่อย่าลืมจ่ายตังค์

เจ้าของร้านนะคะคุณโสรัชยาบัวชุม
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาตั้งเต็นต์ขายข้าวขาหมูกับก๋วยจั๊บ

ตั้งแต่เปิดร้านมานะโอ้โหได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก

นะนี่คือคำใช่กำลังจะบอกนี่คือคำว่า
กระดูกเนื้อของมันเนี่ยล่อนออกมาได้เลยนะ
เลยคุณฉ่ำกันไปเลยนะคะ
แล้วลูกค้าเขาติดอกติดใจในความอร่อยมาก
เพราะว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย
เขาบอกว่ามันเป็นสูตรที่เขานำมาปรับปรุง
จนเป็นสูตรของตัวเองแบบฉบับของตัวเอง
ก็จะมีความหอมกลมถึงเครื่องตุ๋น
นี่ส่วนการตุ๋นหมูเนี่ยเขาจะตุ๋นนานเป็นแบบเป็นวัน
ไม่น่าล่ะมันถึงได้นิ่มดึงกระดูกร่อนออกมา
นี่มันเป็นเคล็ดลับเห็นไหมกระดูกมันก็เลยร่อนออกมานะคะ

แถวนั้นเนี่ยอร่อยแน่นอนเลยนะคะ

ให้ร้านเนี่ยสามทุ่มของหมดแล้ว จริงๆร้านเนี่ยขายดีมากแล้วหมดเร็วมากเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องรีบไปกันนะคะ เฮ้ย
สงสัยอะไรยังไงติดต่อสอบถามไปเลย

ก็คือเขาติดอยู่มหาวิทยาลัยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นร้านขวัญใจวัยรุ่นเลย

จงอาจารย์หรือว่าคนทำงานเขามาทาน
เพราะว่ามันอร่อยแล้วราคามันแบบคุ้มค่าใช่ไหม

ผสมกันก็จะได้ทั้งใหญ่ทั้งลึกทั้งกว้าง
ชามนึงใหญ่มากเลยอะหกสิบบาท

แค่ห้าสิบเนอะเป็นไงคุณชนะ จะบอกว่าไอ้ข้าวขาหมูเนี่ยมันเป็นเมนูย้อนแย้ง
ยังไง เอาเวลาคุณชวนสาวๆไปกินเขาไม่ค่อยจะอยากไปหรอก เออแต่พอไปถึงเท่านั้นแหละ มันอ้วนมัน อ้วน
สั่งสองจานสามจานสั่งหลายอย่างหลายสิ่งไม่ว่าจะมีคากงคากิหมูขาหมูสับมาอย่างเดียวก็มี
คนบอกว่ายังไม่พอขอข้าวหมูกรอบเพิ่มจานค่ะพี่
ไหนก็ไหนล่ะเอาจัดมาให้หมดเลยละกัน
เกลียดจังความอ้วนแต่ก็ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี ใช่